เป็นผู้จัดการนะคะแล้วก็ เลื่อนขั้นมาเป็นหุ้นส่วน
คุณผู้ชมไม่ได้แค่ทำซีรีส์ขายนะคะ

ก็คือใครจะได้เล่นละครไม่เล่นละครคนนี้แหละ

หมื่นล้านจริงหรือเปล่าอนันดาจะแต่งงานจริงไหม

หลอกถามมาจากพี่เจี๊ยบนี่แหละค่ะ

จริงเหรอคะ เมียเป็นเมียเลยใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่เมียค่ะเพราะว่ายังน้อยกว่าคุณแจ๊กกะรีนนะคะ

ถามพี่ดันดาเหรอ

เราไม่รู้เลยว่าเขาจะยังไงอะไรอย่างนี้

ถ้าเขาจะแต่งก็ไม่แปลกล่าสุดเพิ่งไปดูที่มา

แล้วก็พม่า

หูดิฉันใหญ่ขอเดินผ่านกล้องได้ไหมคะ

ไม่รู้อยากเดินผ่านกล้องเขา